จำได้ไหมคุณผู้ชมเรื่องของร้านค้าริมหาดพลา
ที่ไม่ให้นักท่องเที่ยวมาจอด

เออฉันจ่ายค่าที่แล้ว
ที่จอดก็ต้องเป็นร้านฉันถ้าคุณจะมาคุณต้องซื้อร้านฉัน

คลิปนี้เลยคุณผู้ชมตั้งแต่วันจันทร์ที่เรารายงานไป

มีความคืบหน้าเพราะว่าฝั่งเจ้าของร้านเนี่ย

แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวดูคลิปนี้ก่อน
ถ่ายเลยค่ะ อ้าวคุณดูมันแตะเนื้อต้องตัวอันนี้ขอแจ้งความนะพี่ ถ่ายถ่ายเลยค่ะ จะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต คุณมันเกินไปจริงๆนะ ถามสิคนน่ะมาจอดแล้วเนี่ยจะเอาเงินมาให้เนี่ยกูเนี่ยจะไล่ไหม จะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต เออ เออ

นายกิติพงศ์อุรวัฒน์ในอำเภอบ้านฉาง
ลงพื้นที่ไปสำรวจตรงนี้เลย

เขาเรียกประชุมผู้ประกอบการร้านค้านะมามา

ครับแม่แม่ป้าป้ามามาคุยกัน
หาทางแก้ปัญหากันแล้วก็ต้องจัดระเบียบชายหาดใหม่
มันจะได้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ
ท่านกิติพงศ์เนี่ยท่านก็เน้นย้ำผู้ค้านะว่า
อ้าวจะมาค้าขายต้องมีสำนึกและใจรักในการบริการนะ

เราเนี่ยเราคนระยองอะต้องทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะ

แล้วรองนายกเทศมนตรีตำบลพลาครับ
ท่านมานะท่านรองมานะก็เผยผลการประชุมเบื้องต้นเนี่ย
ก็ร้านนั้นถูกสั่งปิดไปเจ็ดวัน
แล้วก็ได้ชี้แจงกับทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการแล้ว
ในเรื่องที่ยังเข้าใจคาดเคลื่อน
เหมือนที่วันนั้นเราตั้งคำถามไปถามพี่เบิร์
ร้าน ที่จ่ายค่าล็อกขายของร้านนั้นแล้วอะ แล้วที่จอดรถอะของร้านหรือของที่สาธารณะ เออซึ่ง ผิด ซึ่งสุดท้ายแล้วคำตอบก็คือเป็นที่สาธารณะใครมาจอดก็ได้ เรื่องนี้นี่แหละที่รองนายกก็ต้องรองนายกเทศนะต้องทำความเข้าใจกับร้านค้าเขา อืม เจ้าของร้านเข้าใจว่าเป็นของฉันไงอืมอืม อ่า อืมครับ
แล้วเจ้าของร้านที่ตกเป็นประเด็นอย่างพี่เล็ก

ก็เปิดเผยว่าสั่งพักงานลูกน้องแล้วที่ไล่ลูกค้าไป
พักเป็นเดือนนึงแล้วกัน นี่ฮะจังหวะนี้ ค่ะ

ไหว้ขอโทษที่ทำให้เสียภาพลักษณ์
ยืนยันจะปรับปรุงตัวครับฟังพี่เล็กครับ
ทุกๆหน่วยงานขอโทษขอ
เทศบาลแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ
กราบขอโทษพวกสื่อนะคะทุกท่านด้วยนะคะ
ที่ทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ค่ะ
ก็หนูจะกลับไปปรับปรุงตัวนะคะ
ให้ดีกว่านี้ค่ะแล้วก็ขอให้อภัยให้พวกหนูด้วยนะคะ